ส่วนอีกหนึ่งคดีนะคะ เป็นความคืบหน้ากรณีที่เซียนไก่ชนเนี่ยไปถูกมือปืนบุกยิง ค่ะร้านสนุกเกอร์เลยเนี่ยนะคะครับครับ อือฮึ ใช่ครับ
ปมเหตุจากเรื่องนี้เนี่ยมาจากการสั่งของแล้วก็เกิดการบาดหมางกันจนลุกลาม บานปลายจนกลายมาเป็นเหตุยิงกันจนตายเนี่ย เออ
สารอนุมัติหมายจับคนก่อเหตุมือปืนแล้วนะคะเป็นอดีตนักมวยดัง
ย้อนกลับไปดูคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เป็นคนร้ายเนี่ยบุกยิงนายสว่างเจริญมาก
อายุ สี่สิบสาม ปี เป็นเซียนไก่ชนในโต๊ะสนุกเกอร์ แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดในโต๊ะสนุกเกอร์ภายในบ้านอยู่ที่หมู่สิบตำบลดอนชะเอมอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
คือเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.ท่ามะกาก็ไปสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะครับ
จนทราบว่าผู้ก่อเหตุมือปืนเนี่ยคือนายนพสิทธิ์จีนใจเย็นอายุประมาณสี่สิบกว่าปี
เขาอยู่หมู่ห้าในตำบลหนองฝ้ายที่อำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีเนี่ยเหมือนกัน
คนนี้เป็นอดีตนักมวยชื่อดัง เจ้าหน้าที่ค่ะก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาลออกหมายจับ
แล้วก็ไปจับตัวนายนพสิทธิ์ฐานฆ่าคนตายโดยเจตนานี่เป็นผู้ก่อเหตุ เป็นมือปืนนะคะ ครับ
ลงพื้นที่ไปจนเจอตัวนายนพสิทธิ์ลงพื้นที่ไปค้นหาแต่ยังไม่พบตัวยังไม่พบตัวนะคะ
ไปตรวจสอบประวัติพบว่านายนพสิทธิ์เนี่ยเคยต้องคดีอาวุธปืนในการยิงคนตายมาก่อน
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยค่ะนายมนเทียนศรีวังคนนี้เป็นเพื่อนของนายนพสิทธิ์เนี่ยนะคะ
มาบอกตำรวจว่านายนพสิทธิ์เนี่ยเอาปืนมาฝากไว้

เดี๋ยวจะส่งไปตรวจเปรียบเทียบวิถีกระสุนต่อไป
ทีนี้สาเหตุของการสังหารโหดครั้งนี้คืออะไร

ตำรวจเนี่ยไปสอบปากคำภรรยาผู้ตายนะคะ
จนทราบว่าปมเหตุมาจากการผิดใจกันเรื่องของการสั่งของ
คือผู้ตายเนี่ยสั่งพรมมาปูที่ห้องสนุกเกอร์

มีเบอร์โทรของภรรยาผู้ก่อเหตุสั่งมาสองครั้ง
ทั้งชื่อผู้รับแล้วก็ชื่อผู้ตาย
และภรรยาผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นคนถูกอ่า
ของจะมาส่งที่ภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ทีนี้คนส่งเขาก็มีการโทรถามภรรยาผู้ก่อเหตุ

มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ลุกลามบานปลาย
คือไม่น่าเชื่อเลยนะฮะว่าจะเป็นสาเหตุของการยิงกันตายนะครับ
เหตุจากการที่ผู้ตายคือนายสว่างและภรรยาเนี่ย
โดยเฉพาะภรรยาเวลาสั่งของอะไร
ให้มาส่งที่บ้านที่เปิดเป็นโต๊ะสนุกเนี่ย ร้านสนุกเกอร์เนี่ยค่ะ

แต่ไอ้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันดันไปเป็นเบอร์โทรศัพท์ของภรรยานายนพสิทธิ์มือปืน

เวลาที่ทางบริษัทส่งพัสดุเขาโทรมา
โทรมาสอบถามว่าสถานที่ไปส่งอยู่ตรงไหน
หรือว่าโทรมาสอบถามว่าขณะนี้มาถึงจุดส่งของแล้วนะนะครับ
ช่วยออกมารับของหน่อยปรากฏว่าเอ้ามันดันโทรไป
เบอร์มือถือภรรยาผู้ก่อเหตุ จนมีปากมีเสียงกันกับภรรยาคนตายใช่

ทางภรรยาคนตายเองก็พยายามแจ้งบริษัทวัสดุเออพัสดุส่งพัสดุเนี่ยบอกให้เปลี่ยนเบอร์หน่อย เออทีนี้ไม่ เปลี่ยนพอไม่เปลี่ยนไปมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าทางภรรยา ค่ะก็ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม เออ
ของผู้ก่อเหตุเขาก็ เริ่มรำคาญแล้วไง ทำไมเวลามาส่งของต้องโทรมาหาฉันตลอด เลยบานปลายลุกลามเป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างสองครอบครัวเนี่ย อืม ค่ะ เออคือก็คนที่อยู่ในพื้นที่เองก็บอกแหมไม่คิดเหมือน กันว่าจะมาถึงขั้นฆ่ากันตายอะนะ คะ ทั้งที่สองฝ่ายเนี่ยเขาก็รู้จัก อืมใช่ ครับ

ตอนนี้มือปืนเนี่ยนะคะอยู่ระหว่างการเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัว
เชื่อว่าอีกไม่นานก็คงได้ตัวมาดำเนินคดีนะคะ อืมครับ